มาลุ้นประเด็นโหราแซ่บสุดซี้ด
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์จะได้เพื่อนเป็นคนรู้ใจ

และมาปฏิบัติภารกิจทดสอบความจำ

ถึงกับยกธงยอมแพ้กลางรายการ